เรื่องให้ดูกันคุณผู้ชมที่จังหวัดจันทบุรี
ไปเจอกับรักสามเศร้า
แบบนี้จะแยกยังไงดีล่ะครับ
โอ้โห สามเศร้าเราสามตัว ไม่เคยเห็นเลยค่ะ อุ้ย

กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีครับ
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ให้มาจับงูที่บ้านของคุณศิรพบสรณะนะครับ
บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับห้าหมู่สามตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ค่ะ
อ้าวเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งนะก็เลยมาครับ

ก็คือสิบเอกนัทพลเสืองาม

พบว่างูเนี่ยนะฮะที่มันมั่วตัวมั่วตัวกันอยู่เนี่ย
งูอะไรอะคะ เป็นงูทางมะพร้าว
ก็รัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่สามตัวเนี่ยฮะ
งงเลยเป็นความรักสามเศร้าเราสามตัว
ไม่รู้จะทำยังไงจริง
ก็เลยได้แต่บอกว่าว่าอย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
เพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร

ขาดเขาก็คงเสียใจ
ถ้าหากจะเลือกใครอยากเก็บไว้ทั้งสามตัวเฮ้ย

เดี๋ยวพี่ทาทาเขาจะมาเก็บลิขสิทธิ์เรา
เอาอย่างนี้ละกันเรื่องของเรื่องครับ

แกะเลยทีละตัวทีละตัวเอาออกมาแยกกันก่อน
โอ้โหแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่

ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีจับมาแล้วก็

ดูดู ตัวแบบเงา
ไม่มีความชำนาญไม่มีความรู้ด้านนี้

ถึงแม้ว่าเราจะรู้กันดีว่างูทางมะพร้าว

แต่ถ้าลองโดนมันฉกเข้าแล้วสิได้แผลนะครับ

อันนี้พี่เขามีความเชี่ยวชาญเขาทำอย่างนี้ได้นะ
ดูเหมือนเล่นกับมันเนอะแต่ว่ามันก็สู้ไง
เนี่ยฮะคือที่เขาเรียกว่างูทางมะพร้าวเพราะเวลามันทำท่าจะฉก
คุณดู มันจะงอตัวเหมือนเหมือนกับทางมะพร้าว อืม

เดี๋ยวทางมะพร้าวดิฉันเห็นมันแบบ
มันจะมีทางมะพร้าวที่มันงองอ
เขาเลยเรียกกันว่างูทางมะพร้าว
เอาไปอย่างนี้เองหรือว่าเวลามันแบบ
มันสู้ไม่ได้มันแกล้งตายมันก็นิ่งแข็ง

อะ ให้ดูกัน แบบนี้ ถ้าเจองูที่บ้านตามกู้ภัยเท่านั้นนะครับ แล้ว ก็คิดกันไปต่างๆนานา

แล้วถ้าเธอเจอเท่าหัวงูทำยังไงคะ
ตัดออกเลยตัดออกเลยตัดออกเลยตัดเลยตัดทิ้งเลย

เอาออกหมดแล้วไม่มีแล้วเป็นคนที่ไม่มีอะไรแบบนี้แล้ว
ดีคุณน่ารักแหละ
น่ารักแต่คุณไม่น่ารักแล้วมาพูดแบบนี้หน้าจอไม่น่ารัก